ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันมีคดีที่หญิงสาวคนหนึ่งอายุเพิ่งยี่สิบหกนะฮะ
แต่ว่าเธอเป็นแม่ม่ายมีลูกสองคนนะครับ
แล้วก็มีแฟนที่เป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีนะครับเพิ่งเลิกกัน
ค่ะ ก็เป็นแฟนใหม่นั่นแหละแต่ว่าเธอเป็นแม่ม่ายลูกติดนะครับ
พอเลิกกันไปแล้วเนี่ยพยายามมาง้อขอคืนดีอีกนะฮะ
แต่ว่าเธอไม่ยอมก็เลยถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด ในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นหลักฐานเลยว่าผู้ต้องหาคือคนนี้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานมัดตัวในจักรพงศ์ปวนใจรักอายุยี่สิบสี่ปี
ที่มาใช้มีดแทงนางสาวิลาสินีพรมมิจิตรอายุยี่สิบหกปีจนเสียชีวิต
ก่อเหตุในห้องหลังนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ หนีออกไปนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ข้างนอกหอพัก เคาะประตูห้อง
แล้วก็สักพักมีคนเปิดประตูให้เข้าไป
ไม่นานก็เดินออกมานะฮะด้วยท่าทีปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เปิดดูกระเป๋าสะพายเหมือนกับหาอะไรบางอย่าง แล้วก็หลบหนีไปเนี่ยฮะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพแม่โจ้ ไปตรวจสอบห้องพักที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีหญิงสาวถูกแทงเสียชีวิต

ถูกแทงเข้าทั้งหน้าท้องกับกลางหลัง

คือดูแล้วแน่นอนเลยคือนายจักรพงศ์ปวนใจรัก

เป็นแฟนเก่าของผู้ตาย

น่าจะมีการแย่งมีดกับผู้ตายก่อนด้วย

ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนี

มีเพื่อนร่วมห้องอยู่ด้วยคนหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะ

เป็นแม่ม่ายมีลูกติดกับสามีเก่า
สองคนมีอาชีพขายเสื้อผ้าออนไลน์

ก็มาคบหากับนายจักรพงศ์ผู้ต้องหา

ฝ่ายชายก็ไปมาหาสู่ฝ่ายหญิงอยู่เป็นประจำ

ฝ่ายชายขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าหอพัก มาถึงก็มาเคาะประตูห้อง
แล้วมาขอคืนดีกับฝ่ายหญิงส่วนตัวเองตอนนั้นเนี่ย
นายจักรพงศ์บอกว่ากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
ได้ยินเสียงเพื่อนนะก็คือผู้ตายเนี่ย
นางสาวิลาสินีเนี่ยเป็นเพื่อนของเขานะครับร้องโอ๊ย
ก็รีบเปิดประตูออกมาดูแต่พอออกมาดูเนี่ยพบว่า
เพื่อนถูกแทงจมกองเลือดแล้วส่วนนายจักรพงศ์วิ่งหนีออกไป
ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าหอพักแล้วก็ขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
เขาก็เลยแจ้งให้คนมาช่วยนะครับ
นายกรรณยูบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยนะครับ

ผู้ต้องหามีปัญหาหึงหวงกับผู้ตาย
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันมาแล้วนะค่ะ
เอามีดไล่แทงกันในห้องนี่แหละอืม
เป็นหลักฐานที่สพแม่โจ้ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วนะ

แต่วันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นจนได้เพราะว่าตามมาง้ออีกนะครับ
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
โดยนายจักรพงศ์เนี่ยหลบหนีไป แล้วทางตำรวจก็ตามไปที่บ้านที่อำเภอสรรป่าตอง
ก็ไปกดดันกับทางครอบครัวทางญาติญาติจนที่สุดแล้วทางครอบครัวก็ช่วยตาม
แล้วก็นำตัวมาส่งมอบให้กับตำรวจสพสรรปะตอง
ก่อนจะส่งต่อให้สพแม่โจ้เจ้าของคดีนะครับแล้วก็พาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุเลย
นายจักรพงศ์ผู้ต้องหาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุแทงนางสาววิลาสินีเสียชีวิตจริง
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้ได้คบหากันมาแล้วก็ทะเลาะกันจนต้องแยกกัน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตัวเองมาที่หอพักแห่งนี้จะมาเก็บของใช้ที่เหลือ
ระหว่างที่กำลังเก็บของก็มีการพูดคุยกับผู้ตาย
แล้วก็ไปสังเกตเห็นว่าที่มือถือของเขามีแชทข้อความจากผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา
ตัวเองก็เลยหึงฮะแล้วก็บันดาลโทษะก็เกิดการทะเลาะกันไปหยิบมีด
มีดเนี่ยอยู่ที่โต๊ะหัวเตียงแล้วก็จ้วงแทงผู้ตายแล้วก็หลบหนีไป
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ค่ะ

หึงหวงครับเห็นเขาแชทคุยกับคนอื่นอืม